ถ้าพูดถึงระเบิดภูเขาเผากระท่อมพวกคุณคิดถึงใคร

เสืออยู่ไหนอะ ทันใด
ท้องฟ้าเปลี่ยนไปเอออะไรอย่างนี้เลย
ไหมเขามีลีลาของเขา
เขามีแบบว่าภาพจำประจำตัวของเขาสำหรับอาฉลองพักดีวิจิตรคุณผู้ชมค่ะ
เธอดูเดินคล่องขนาดนี้ เก้าสิบ เก้าสิบเหรอเก้าสิบเหรอ

อย่านะเรื่องนี้ขออย่างหนึ่ง
จะไม่ค่อยได้เห็นผลงานบูของอาแล้วหรือเปล่า
บอกเลยว่าแฟนละครไม่ต้องห่วงนะคะ
ต้องกลัวเลยเพราะคุณอาบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า

ทำให้นะยังไม่คิดวางมือในการสร้างผลงานละครบูนะจ๊ะ

สักประมาณห้าปีแล้วกันเอาไว้ค่อยวางมือ
อาบอกสุขภาพแข็งแรงแบบนี้ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็เลยขอถามคุณอาหน่อยนะคะ

เพราะอาเนี่ยเคยเรียกเสียงฮือฮากับประโยคนี้มาแล้ว
อาหลองจะว่ายังไงไปฟังค่ะ

อายังเตะปี๊บดังไหม
ดื่มน้ำอุ่นสี่แก้ว

แล้วก็ไข่นี่ขาดไม่ได้

ไข่ลวกไข่อะไรแล้วก็

น้ำผึ้งน้ำผึ้งเหยาะมะนาว

กระเทียม ตอนนี้ตอนนี้นอกจากกระเทียมแล้ว แถมหัวหอมอีกด้วย
ยังถ่ายละครเดินหน้าอีกตลอด
สบายทุกคัดทุกตอน ตัดเองอะไรเองกำกับมาเจ็ดสิบสองปีแล้ว
อีกห้าปี ฉันชอบอาจังเลยอะ ดีมาก
ผู้ใหญ่เก้าสิบปีแล้วคุณผู้ชมค่ะยังอารมณ์ดี

นี่ฟังอาอีกนิดนึงนี่จะไปผัดข้าวแล้วนะ
มาหมดแล้วนะทั้งในครัว ไม่ได้หาอะไรยากเย็นนะที่คุณอากิน

กล้วยแบบนี้กระเทียมแบบนี้